ข่าวนี้เนี่ยเป็นคนใจบุญค่ะ
เจ้าของร้านร้านบ้านหมูหอมเขาอยู่ที่หัวหินนะคุณ
ทีนี้พอเขาเปิดร้านใหม่เขาฉลองด้วยการแจกข้าวสาร

ใช่แล้วไม่ได้แจกแค่แบบเป็นสิบถุงนะ
แจก พันสองร้อย กว่าถุงอะค่ะ
นี่เป็นการช่วยเหลือคนอื่นในสภาพที่เศรษฐกิจตอนนี้
มันก็ไม่ค่อยจะดีนะแถมยังมีโรคระบาดแบบนี้อีก
ซึ่งเจ้าของร้านบ้านหมูหอมอ่านชื่อดังหน่อยละกันค่ะ
คือพี่สิทธิพรมานะดี
ร้านบ้านหมูหอมเนี่ยเขาเป็นร้านอาหารไทย
ชื่อดังเลยอยู่ในซอยหัวหินห้วยมงคล สิบเอ็ด
อยู่ที่เขตเทศบาลเมืองหัวหินที่ประจวบนี่แหละค่ะ
แล้วก็ยังมีนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน
คือนายนบพรวุฒิกุลมาร่วมแจกข้าวสารด้วย
แล้วเนี่ยถุงหนึ่งห้ากิโลกรัมแจกทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก ถุง
ให้กับชาวบ้านแถวนั้นนะคะต่อคิวมารับกันแน่นเลย
เพราะว่าเป็นการฉลองเปิดร้านใหม่
โดยเจ้าของร้านบอกนะคะบอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทำให้เศรษฐกิจของหัวหินช่วงนี้ไม่ค่อยจะดี
ถึงแม้จะเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่คนก็ไม่ค่อยจะกล้ามาเที่ยวกัน
ประเทศไทยเศรษฐกิจภาพรวมมันก็แย่ลง
ทางร้านเนี่ยยังพอมีทุนมีกำลัง
ก็อยากจะแบ่งปันให้กับชาวหัวหินด้วยกันก็เลยตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมานะคะ
ชื่อกลุ่มก็น่ารักมากแบ่งปันชาวหัวหินชัดเจนตรงตัว
แล้วทุกวันที่หกของเดือนเนี่ยจะแจกของแบบนี้แจกต่อไปเรื่อย
ถ้าเกิดมีของแจกอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศให้กับคนหัวหินได้ทราบ
แล้วฝากถึงชาวหัวหินทุกคนด้วยนะครับ
อยากให้ทุกคนดูแลป้องกันตัวเอง
หน้ากากอนามัยล้างมือให้สะอาด
เพื่อเป็นการป้องกันโรคระบาด

ก็แบ่งปันก็หยิบยื่นให้กับคนที่เขามีน้อยกว่าเรา
ใช่ครับน่าชื่นชมมากเลยนะคะคุณผู้ชม